นักแสดงรุ่นใหญ่นะคะก็ได้โพสต์นะคะโพสต์ภาพ
พร้อมข้อความสุดเศร้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะ
ไม่มีคำว่าตลอดไปในโลกนี้
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ให้กำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ
อันนี้เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่ต่ายด้วยที่ได้สูญเสียลูกชายไปนะคะ
ซึ่งแพรดอทคอมค่ะได้เผยบทสัมภาษณ์จากปากเพื่อนสนิทของพี่ต่าย
ยืนยันนะคะว่าคุณโตนรามบุตรบริบูรณเวศค่ะ
ลูกชายคนเดียวของพี่ตายนะคะได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
ในวัย สามสิบเก้า ปีด้วยโรคมะเร็ง
ซึ่งประกอบพิธีทางศาสนาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
โดยตลอดระยะเวลาของการรักษาค่ะ
คุณตายได้ทำหน้าที่ดูแลลูกชายคนเดียวของเธออย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด
ในชีวิตนี้ค่ะมีกันแค่สองคนแม่ลูกเท่านั้น
เพราะตัวเธอเองค่ะก็ใช้ชีวิตโสดมาตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ตราบจนสิ้นลมหายใจสุดท้ายของลูกชายค่ะ
ยังคงทำหน้าที่คุณแม่ได้อย่างงดงามแล้วก็เข้มแข็งมากๆเลยนะคะ
อันนี้เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่ตายด้วยนะคะ
ลูกชายพี่ตายอายุยังน้อยเนาะสามสิบเก้าปีเสียดายจริงค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็แสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วยนะคะ